ทีนี้คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อย
ก่อนที่จะดูถามก่อนชอบทานไหมคะ

ข้าวข้าวหมดครึ่งหม้อได้

อาจจะเป็นอวสารอาหารเช้าสำหรับบางคน

คุณดูให้ดีให้ไปถึงเนื้อในนะ
อาหารบางอย่างมันก็สวยแต่รูปจูบไม่หอม
ไปซื้อเนี่ยค่ะข้าวน้ำพริกปลาทูทอด
แล้วกำลังจะ ตักเข้า ปากเลยแกะเนื้อปลาทูปุ๊บ โอ้โ ห

นั่นน่ะดึบดับมันเป็นดึบดับมันคืออะไร เมื่อกี้
เมื่อกี้มองผ่านยังไม่ได้สังเกตอะไร
แต่พอเห็นบางสิ่งมันขยับได้รู้สึกแล้ว

เออใช่ เออ
คือคนที่เขาโพสต์เขาบอกว่าโอ้โห

ขออภัยคุณผู้ชมจริงจริงฮะ ใช่เธอบอกว่าต้องขออภัยนะคะ
แต่ว่าต้องนำคลิปนี้มาโพสต์จริงเพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์อุทาหรณ์นะคะ
บอกว่าสังเกตเห็นอะไรไหมทุกคน
เวลาจะสั่งข้าวกล่องโดยเฉพาะปลาทูทอดแบบนี้

ไม่งั้นอาจจะได้ของแถมแบบนี้ค่ะ
พอคลิปนี้ถูกโพสต์ไปนะฮะชาวเน็ตแน่นอนที่มาดูคลิปนี้เนี่ย
ก็คอมเมนต์กันยกใหญ่เลยค่ะบอกว่า
กำลังทานข้าวอยู่เลยเจอแบบนี้อิ่มเลยครับ
เห็นไหมก็จริงนะเราเจอแบบนี้นะ
บางคนก็บอกว่าอาหารประเภทปลาไก่ทอดพวกนี้
หากทานไม่หมดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็จะเอามาทอดซ้ำแล้วก็ขายใหม่
ทีนี้ระหว่างรอลูกค้ามาซื้อเนี่ยสงสัยแมลงวันจะไปตอม
ตอมเสร็จปุ๊บมัน วางไข่กลายเป็นหนอนนะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้น
บางคนก็แชร์ประสบการณ์ว่าเคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ